ถ้าไปหยั่งเสียงดูท่าทีจากสว
คุณผู้ชมยังมีท่าทีที่แตกต่างกันออกไปนะครับ
บางคนนี่ยังถึงขั้นลังเลซะด้วยซ้ำ
เริ่มกันที่สวเสรีสุวรรณภานนท์นะครับ
ท่านบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีมติในใจนะ

เพราะยังต้องพิจารณาคุณสมบัติอีกหลายเรื่องนะครับ
กรณีที่คุณเศรษฐาทวีสินถูกกล่าวหาเนี่ย

ลักษณะต้องห้ามตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติ
เกี่ยวกับผู้ที่จะถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วก็จุดยืนเรื่องการแก้ไขรัฐมนูลทั้งฉบับ
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าสวหลายคนยังไม่เห็นชอบ

เพราะแต่ละคนก็มีข้อมูลได้รับมาที่แตกต่างกัน
คงต้องรอดูว่าวันพรุ่งนี้นะครับ
พรรคเพื่อไทยจะส่งชื่อใครเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
จุดประสงค์อะไร ในการที่จะมาลื้อรัฐมนุนทั้งฉบับนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสถาบันไม่ว่าจะเป็นองค์กรต่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความมั่นคงในหลายลักษณะ

ผมว่าสวก็คงจะพินาเรื่องเหล่านี้ นะฮะ
ส่วนที่สองก็คือ

ที่พูดถึงกันว่ามีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่อย่างไร
ส่วนสวคนนี้ครับกิติศักดิ์รัตนวราหะนะครับ
ยืนยันจะไม่โหวตให้คุณเศรษฐาคนนี้ชัดเจนเลย
เพราะดูจากเรื่องคุณธรรมจริยธรรมแล้วฟันทงไม่ผ่าน
แล้วก็รอให้ติดตามการอภิปรายวันพรุ่งนี้รับรองว่าดุเดือดแน่นอน

แต่หากภักดิ์เพื่อไทยเปลี่ยนตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
เป็นคุณแพทองทานนะ พร้อมจะโหวตนะ
เพราะอะไรครับท่านเพราะอะไรฮะ หลานเจ็ดแล้วอยากกลับมาเลี้ยงแล้ว ดูจากสภาพ ในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมของคุณเศรษฐาแล้วเนี่ย ฟันธงว่าไม่ผ่าน
นะครับแล้วก็กิติศักดิ์ไม่โหวตให้เศรษฐา
ถ้าหากว่า เป็นคุณอุ้งอิ๊งนะสมมุติตามที่น้องเสนอมาเนี่ย
ผมคิดว่าต้องตรวจสอบเหมือนกัน
แต่ผมคิดว่าคุณอุ้งอิงเพิ่งเข้าการเมือง
แล้วก็อาจจะยัง ไม่มีปมด้อยมากนักนะครับ
ตรงนี้ ถ้าหากเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย เพื่อให้บ้านเมืองเดินไปได้เนี่ยย้ำ
เพื่อให้บ้านเมืองเดินไปได้ ตรงนั้นจะโหวตให้ครับ เห็นไหมล่ะคุณผู้ชมที่เบิร์ตบอกว่า แตกต่างกันไปจริง ๆ นะครับ

ประชารัฐก็เข้าร่วมรัฐบาลแล้วไม่มีใครอยากขวางกั้น
ดังนั้นไม่ว่าพักเพื่อไทยจะเสนอใคร
เป็นนายกรัฐมนตรีสวก็จะโหวตให้นี่นะฮะ
และแม้ว่าจะมีสวบางคนคัดค้านแต่เขาเขาก็คือสววัญชัยนะครับ
ขอพูดแบบเสียงดังฟังชัด อาอาอาจารย์วันชัยเอาเสียงดัง
ดังเสียงดัง ในสวก็อาจจะมีคนที่อภิปรายไม่เห็นด้วยกับคุณเศรษฐา
ผมถือว่าผมถือว่าเป็นเรื่องปกติ
แต่เสียงส่วนใหญ่ของสววันพรุ่งนี้

ยืนยันได้ว่าต้องการเสียงจากสวประมาณหกสิบเสียง
นะฮะเพราะนั้นของเดิมนี่มีอยู่แล้วสิบสามเสียง
ก็มีอีกประมาณห้าสิบกว่าเสียง
ซึ่งผมถือว่าง่ายมาก
แล้วก็เชื่อว่าจะมีสวนี่โหวตให้เป็นร้อยนะฮะ
ไม่มีอะไรที่พี่น้องประชาชนจะต้องวิตกกังวลต่อประเด็นนี้ครับ
ด้านสวประภาศรีสุฉันทบุตรนะครับ
โพสต์เฟซบุ๊กในเชิงตั้งคำถาม
ว่าจะเลือกอะไรดีระหว่างหลักการกับความรู้สึก
ท่านสวประภาษีบอกว่าครั้งที่แล้วเลือกคุณพิธาจากพรรคก้าวไกล
ตามมารยาทที่จะให้พักเสียงข้างมาก

และครั้งนี้ตั้งใจจะเห็นชอบให้
คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะติดตามวิสัยทัศน์ในช่วงหาเสียง
และพักเพื่อไทยนะครับก็เป็นพักอันดับสอง
แม้จะมีข้อกล่าวหาเกี่ยวกับทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในอดีต
แต่เป็นหน้าที่ของหน่วยงานก็ตรวจสอบกันไป
ขณะเดียวกันก็มีเสียงสะท้อนจากประชาชนจำนวนมากว่าผิดหวัง

ที่ไม่ทำตามสัญญาที่เคยหาเสียงว่าจะไม่รวมกันกับบางพักการเมือง

อีกทั้งพักร่วมรัฐบาลมีเสียงมากเกินไป
อาจเกิดเผด็จการรัฐสภา เพราะว่า ประชาชนเชื่อมั่น
ท่านสวประภาษียังระบุอีกว่า
อยู่ระหว่างตัดสินใจว่าจะออกเสียงไม่เห็นชอบ
หรืองดออกเสียงตามความต้องการของประชาชน
หรือจะออกเสียงเห็นชอบเพื่อให้เป็นไปตามหลักการ
เพราะพักเพื่อไทยรวมเสียงข้างมากได้สำเร็จ
จึงขอให้ร่วมแสดงความคิดเห็น
เพื่อที่ท่านจะนำไปตัดสินใจครับคุณผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ต้องจับตาดู
มติของสวประภาษีด้วยเช่นเดียวกัน

ครับ อีกคนนึงที่บอกว่าขอรอดูการตัดสินใจ

สวสมชายแสวงการคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้รอฟังคำชี้แจงของคุณเศรษฐาทวีสิน
ถ้าสามารถเคลียร์ปัญหาต่างที่มีการพาดพิง

สามารถชี้แจงได้เนี่ยนะคะก็อาจจะได้รับเสียงโหวต

โดยบอกว่าถ้าพักเพื่อไทยยืนยันว่าจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสิน

ก็ต้องตรวจสอบคุณสมบัติของคุณเศรษฐาว่าถูกต้อง
ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูล
โดยเฉพาะเรื่องความซื่อสัตว์สุจริต

ได้ออกมาเปิดเผยค่อนข้างร้ายแรง
ถ้าคุณเศรษฐาออกมาชี้แจงให้ชัดเจน

แต่ถ้าชี้แจงไม่ได้สวก็จะไม่โหวตให้ผ่าน
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะพรรคร่วมรัฐบาล
จะต้องมีคำตอบเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ซึ่งสามารถแก้ไขได้โดยที่ไม่ต้องทำประชามติ
ก็จะประหยัดงบประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ล้านบาท
แต่หากจะให้มีสอสอรอก็อาจเป็นนอมินีจากภาคการเมือง
หรือผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความคิดสุดโต่ง
อาจจะกระทบต่อหมวดหนึ่งและหมวดสองเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์
ซึ่งจะนำไปสู่ความขัดแย้ง
สวสมชายย้ำจุดยืนที่ได้โพสต์เฟซบุ๊ก
เงื่อนไขสี่ข้อนะคะก็คือ หนึ่ง เปลี่ยนตัวแคนดิเดตนายก
คุณทักษิณกลับไทยเข้ากระบวนการรับโทษ
เลิกคิดล้มรัฐธรรมนูลปราบโกง
และ สี่ รัฐบาลสลายขั้วปกป้องสถาบันค่ะ
ยืนยันว่ามีการดีลับที่สิงคโปร์
ซึ่งจะเป็นตัวชี้ขาดว่าการโหวตนายกในวันพรุ่งนี้
ม้วนเดียวจบหรือม้วนเดียวจอด
และเห็นว่าสถานการณ์ยังไม่ไปไกลถึงขั้นที่จะเสนอชื่อ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ ไม่มีนัยยะครับ คุณทักษิณก็ ก็อยากกลับก็ก็กลับได้อยู่แล้วเป็นคนไทยนะครับ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณทักษิณบอกจะกลับหลายครั้งผม
คุณทักษิณก็ยอมเข้ากระบวนการก็ถือว่าทุกอย่างมันก็ ปรณีประนอมสลายขั้วอย่างแท้จริง
มีคนบอกว่าไปคุยกันที่สิงคโปร์ครับ
ก็มีจริงว่าไอ้ที่ไอ้ดีลลับคุยกันมาเนี่ยมันจบจบยังไงก็เดี๋ยวก็ดู
มาดูสวอีกท่านหนึ่งค่ะสวทวินเปลี่ยนสี
ก็บอกว่านายกไม่ใช่หัวหน้าครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง

แต่ว่าเป็นนายกของทุกคนต้องมีมาตรฐานจริยธรรมที่เหมาะสม
ส่วน สองร้อยห้าสิบ สวมีภารกิจตามรัฐธรรมนูล
จะไม่ตกอยู่ในอานัตใครทั้งสิ้นค่ะ
นายกรัฐมนตรีไม่ใช่หัวหน้าประธานบริษัท

เพราะงั้นเนี่ยก็จะต้องเลือกคนที่ดีที่สุดนะ
มีคุณสมบัติมีมาตรฐานทางจริยธรรมที่ที่เหมาะสม
ที่จะเป็นผู้นำของคนตั้งร่วมๆหกสิบกว่าล้านคน
ขณะที่ความเคลื่อนไหวในวันนี้นะคะคุณผู้ชม
ก็มีภาคประชาชนค่ะยื่นหนังสือยื่นเรื่อง

ขอให้สวตรวจสอบคุณสมบัติ
บุคคลที่จะถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้
แกนนำบอกว่านายกรัฐมนตรีเป็นตำแหน่งสำคัญ
ต่อประเทศชาติจะต้องมีคุณสมบัติเหมาะสม
และไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูล
เพื่อเป็นต้นแบบอันดีงามของคนในชาติค่ะ